ตำรวจเร่งตามล่าตัวคนร้ายสองคน
คือขี่มอเตอร์ไซค์แล้วไปยิงใส่รถเก่งของวัยรุ่นสี่คน
เขากลับมาจากเที่ยวตลาดนัดแถวย่านสายไหมครับ
และนี่คือนาทีวงจรปิดตอนเกิดเหตุ

วงจรปิดนี้จะเห็นว่ามีกลุ่มผู้ชายวัยรุ่นคือขับเก๋ง
แล้วมีคนร้ายสองคนขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ยิงครับ
ถนนเส้นนี้คือเส้นสุขาภิบาลห้าเขตสายไหมกรุงเทพนะครับ
ช่วงเวลาตอนเกิดเหตุประมาณสักตีหนึ่งกว่า
ลูกศรสีเขียวคือรถเก๋งนะครับที่วัยรุ่นเขาขับกันมา
แล้วก็มีลูกศรสีแดงเมื่อกี้นี้คือคนก่อเหตุครับ
ตำรวจสายไหมเนี่ยตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ก่อนจะถึงปากซอยสุขาพิบาล ห้า ซอย เก้าสิบ
ไปเจอเก๋งสีเขียว ทะเบียนจังหวัดเชียงรายนะครับ
สภาพถูกกระสุนปืนไม่ทราบขนาด
ยิงเข้าที่กระจกข้างคนขับสามนัดเก๋งคันนี้ครับ
แล้วก็ประตูข้างคนขับอีกสองนัดรวมเป็นทั้งหมดห้านัด
และมีคราบเลือดที่เบาะและประตูครับ
คนขับและคนที่นั่งในรถทั้งหมดเนี่ยสี่คนบาดเจ็บ
นำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วนะครับ
อกจากนี้ไปเจอปลอกกระสุนปืนตกอยู่ที่เกิดเหตุ
มีสี่ปลอกเจ้าหน้าที่ก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน
คุณดูสิครับเนี่ยกระจกตรงจุดนี้เป็นรูโบเลยเสียหายเลยครับ
คนขับรถชื่อนายวิวัฒน์อายุสิบแปดเจ็บสาหัส
เพราะว่าโดนยิงเข้าโดนที่แขนขวาชายโครงขวา

ส่วนคนที่นั่งมาข้างหน้าข้างคนขับชื่อนายสันติภาพอายุ ยี่สิบ
เจ็บที่มือขวาครับและเพื่อนอีกสองคนที่นั่งมาในรถ
เป็นเยาวชนครับอายุสิบหกกับอายุสิบเจ็ด
มีอาการแน่นหน้าอกเล็กน้อย
กลุ่มคนเจ็บเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่ากำลังกลับจากเที่ยวตลาดนัด
แถวย่านสายไหม แล้วรถติดไฟแดงสามแยกตลาดวงศกรครับ
มีผู้ชายสองคนขี่มอเตอร์ไซค์จำได้ว่าเป็นสีดำ
หมวกกันน็อกปิดบังใบหน้าจู่ๆเขาขับมาแล้วเขาก็ถามเลยว่า
มึงด่ากูเหรอ ถามแบบนี้ครับ
ขับหนีดีกว่าเหมือนโดนหาเรื่อง
แต่ฝั่งนู้นก็ไล่ตามทันจนกระทั่งมาเกิดเหตุ
ได้ยินเสียงปืนดังต่อเนื่องห้านัด

แค่ปั้งแรกทุกคนก็ก้มหลบต่ำแล้วครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าคนที่ขี่ ค่ะ
เปิดประตูแล้ววิ่งหนีตายก่อนเลย ได้ยินเสียงปืนอีกหนึ่งนัด
จากนั้นคนก่อเหตุก็หนีไปครับ ผู้กำกับการสนสายไหมบอกว่า
คนเจ็บตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วนะครับแต่ยังคงอยู่ที่
โรงพยาบาลเดี๋ยวตำรวจเนี่ยจะขออนุญาตไปสอบปากคำเพิ่มเติม เบื้องต้นคาดว่า กลุ่มคนที่ก่อเหตุที่เข้ามากันสองคนนั้นน่ะกับฝั่งของคนเจ็บน่าจะรู้จักกัน ตอนนี้อยู่ระหว่างการเร่งสืบสอบความคืบหน้าของทางคดีแล้วก็จับ ค่ะ
ตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ อุกอาจมาก
นะคะยิงกันกลางถนนเลยทีเดียว